ความเคลื่อนไหวของนักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
เมื่อวานนี้กลับมาฝึกซ้อมร่วมกันอีกครั้ง
ซึ่งก็ถือเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับก่อนเดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่กาต้า
เพื่อชิงตัวไปโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่บราซิล
ขณะที่ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองยอมรับว่าโปรแกรมอุ่นเครื่องอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับ
จากเดิมเป็นทีมชาติอาจจะต้องมาเตะกับระดับสโมสรแทนครับ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นักเตะทีมชาติไทยชุดปรีโอลิมปิกทั้ง ยี่สิบสาม คน
หลังกลับไปพักผ่อนกับครอบครัวในช่วงเทศกาลปีใหม่
จากนั้นในช่วงเย็นซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
ได้นำลูกทีมลงฝึกซ้อมที่ราชมังคลากีฬาสถาน
โดยได้ทดสอบความฟิตของนักเตะด้วยการวิ่งจับเวลา สิบสอง นาที
ปรากฏว่าทริสตองโดดาวเตะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส
สามารถวิ่งได้ไกลสุดนะครับถึง เจ็ด รอบสนาม หรือประมาณ สองจุดแปด กิโลเมตร
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้เปิดเผยว่าสภาพร่างกายและความฟิตทุกคนถือว่าสมบูรณ์
แต่ยอมรับว่ายังไม่สามารถหาทีมชาติอุ่นเครื่องได้
ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะได้อุ่นเครื่องกับกาต้าเจ้าภาพโอมานหรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ดังนั้นจึงอาจจะต้องลงทีมกับสโมสรท้องถิ่นแทน แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาครับ
จากที่ข่าวไปว่าอาจจะไม่ได้อุ่นเครื่องกับทีมที่ในนามของ ประเทศต่างๆที่จะส่งเข้าร่วม
เพราะว่าแต่ละคนก็จะโฟกัสในงานของตัวเองใช่ไหมฮะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าทางผู้ใหญ่นะก็ประสานสโมสรที่โน่นไว้ให้เผื่อได้ประลองแข้ง
จริงการอุ่นเครื่องเนี่ยณช่วงนั้นเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
เราต้องการแค่ทบทวนแท็กติกวิธีการเล่นแล้วก็ได้มีเกมให้กับน้องแค่นั้นเอง
แต่สภาพโดยรวมของทุกคนน่าจะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
สำหรับเรื่องสภาพอากาศที่กาต้าซึ่งร้อนจัดในเวลากลางวันและหนาวจัดในเวลากลางคืน
ซิโก้กล่าวว่าถือเป็นสิทธิ์ของโค้ชโชคที่สามารถรับงานคุมทีมสโมสรได้
ต้องมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ
จริงแล้วเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของโค้ชโชคนะครับ
เพราะว่าก็คงได้คุยกันนะครับว่าจริงเราต้องดูว่ารอบรอบนี้นะครับ
ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเราได้ไปบราซิลหรือเปล่านะครับ
แต่ถ้าไม่ได้ไปเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็คงคุยกัน
ด้านเจนิวธิติพันธ์พ่วงจันทร์นักเตะจากเมืองทองยูเนเต็ดที่มาซ้อมกับทีมเป็นครั้งแรก
รับว่าจะพยายามปรับตัวให้เข้ากับทีมให้เร็วที่สุด
พร้อมทั้งเชื่อว่าจะสู้กับคู่แข่งในสายทั้งซาอุดิอาระเบีย ญี่ปุ่นและเกาหลีเหนือได้อย่างไม่เป็นรองครับ
ก็เราก็ต้องปรับสภาพตามเพื่อนร่วมทีมเพราะว่าเพื่อนก็ได้มาก่อนประมาณเกือบเดือนแล้ว
ผมก็พยายามที่จะรักษาสภาพร่างกายไม่ไม่ให้ตัวเอง ฟอร์ม drop ลงหรือว่าให้ตัวเองแบบไม่มีแรงให้ให้มี
วันนี้ก็ได้มาวิ่งก็รู้สึกว่าความฟิตก็เริ่มใกล้เคียงกับเพื่อนแล้วเหมือนกัน
ศึกยูยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชียระหว่างวันที่ สิบสองถึงสามสิบ มกราคมนี้ที่กาตาร์
เพื่อลุ้นเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย โดยคืนนี้นะครับ
จะออกเดินทางในช่วงดึกเวลาประมาณตีหนึ่งสี่สิบนาที
ด้วยสายการบินกาต้าแอร์ไลน์เที่ยวบิน คิว อาร์ แปดสามศูนย์ ครับ